เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของพยานกันหน่อย

เคยสรุปสำนวนคดีไปแล้วว่า
ลอตเตอรี่เจ้าปัญหานี้เป็นของครูปรีชา

ขอความเป็นธรรมกับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยมีการโอนย้ายสำนวนคดีมาให้กองปราบราม

พยานของทั้งสองฝั่งนะฮะ
ตกลงแล้วเขามีใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
จนกระทั่งมาถึงณขณะนี้แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
การแย่งสิทธิ์ลอตเตอรี่เจ้าปัญหาสามสิบล้านบาทนะฮะ
เป็นลอตเตอรี่งวด๑พฤศจิกายน๒๕๕๙

ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะครับ
ครูปีชาดูเหมือนว่าจะมีพยาน
โดยเฉพาะพยานบุคคลมากมายกว่าฝั่งหมวดจรูนเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
โดยเฉพาะกลุ่มของแม่ค้าลอตเตอรี่
เจ๊เกียวเจ๊บ้าบินเจ๊พัด
ที่ต่างยืนยันว่าได้ขายสลากฉบับที่ถูกรางวัลให้กับครูปรีชา
ซึ่งเป็นลูกค้าประจำจริงนะครับ
ฝากหาเลขส่งต่อให้กันแล้วก็ส่งถึงมือครูปรีชานะครับ
รวมถึงยังมีเจ๊กุ้งเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ระบุในสำนวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ว่าเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์วันที่ครูปรีชามารับลอตเตอรี่ไปจากแม่ค้า
แล้วก็เห็นเลขท้ายเจ็ดสองหก โผล่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อที่ครูปีชาได้เหน็บเอาไว้นะฮะ

ก็มีในแผนซึ่งในสำนวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ระบุว่าเห็นหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่ในตลาดเรสซิตี้อีกด้วย
ซึ่งในฝ่ายของในแผนกับเจ๊กุ้งก็เหมือนที่คุณเข็มมาสอนเล่าให้ฟัง
เขาก็ไปยืนยันอีกรอบกับกองปราบรามว่าเขาไม่ได้ให้การอย่างนั้นนะ

รวมแล้วสี่สิบปากครับที่ให้น้ำหนักไปทางครูปรีชา
รวมถึงบุคคลแวดล้อมที่เชื่อว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่นี้จริง
อย่างเช่นผู้หญิงที่ชื่อฟ้าดรโต้งนะฮะที่ก็ออกมาช่วยยืนยันกันนะครับ
ส่วนฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูลหรือหมวดจรูนหรือลุงจรูน
อกจากตัวหมวดจรูนเองแล้วก็มีเพียงภรรยารวมแล้วสองคน
ที่ยืนยันว่าซื้อลอตเตอรี่มาจริงแต่จำหน้าแม่ค้าไม่ได้

ขณะที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้ม
ก็เป็นทนายความที่มาช่วยเหลือด้านคดีความให้อยู่นะครับ
มีอีกหลักฐานหนึ่งที่เป็นหลักฐานที่เป็นฝั่งของหมวดจรูนได้เปรียบ
แต่ก็ถูกหักล้างไปในที่สุดนะครับ
นั่นก็คือผลการตรวจลายนิ้วมือจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่า
พบลายนิ้วมือของหมวดจรูนบนลอตเตอรี่ห้าสามสามเจ็ดสองหกที่เอาไปขึ้นเงินนะครับ
แต่หลักฐานข้อนี้ก็ถูกโต้แย้งว่าเอาก็มีลายนิ้วมือของหมวดจรูนสิ
ก็เป็นคนเก็บสลากของเขาแล้วก็ไปขึ้นเงินเนี่ย
เพราะว่าครูปีชาบอกว่าของเขาจับจากซองพลาสติก
แต่ซองพลาสติกมันหายไปนะครับ
ซึ่งซองพลาสติกที่หายไปเนี่ยที่สุดแล้วก็ไปถูกเปิดเผยในบันทึก
คำให้การที่สอบสวนกลางเขาส่งไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าพนักงานสอบสวนที่ทำคดีเนี่ยยอมรับว่ามีคนขโมยไป

ส่วนกระแสในโลกโซเชียลนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเทไปทางฝั่งหมวดจรูนเป็นส่วนใหญ่นะครับ
หมวดจรูนคือเจ้าของสลากตัวจริงนะฮะ
แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ หลักฐานที่จะเป็น น้ำหนักสำคัญกับทางตำรวจ
หรือว่าอายการหรือว่าศาลนะฮะมันต้องเป็นเรื่องของพยานหลักฐานที่แท้จริงนะครับ
คือมองดูแล้วเนี่ยหมวดจรูนแทบจะยืนหยัดสู้อยู่เพียงลำพังนะฮะ
ถ้าจะยืนยันมากกว่านั้นก็คือการที่ไปสาบานที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรี
เมื่อรูปการเป็นเช่นนี้ตลอดมานะครับแล้วก็การทำสำนวนคดีที่ฝั่งพยานของครูปรีชา
ซึ่งมีหลายคนแล้วก็คำให้การสอดคล้องกลมกลืนกันนะครับ
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดก็เลยสรุปสำนวนคดีไปก่อนหน้านี้
ชี้ว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปีชานะครับ
แต่พอพบตรให้โอนคดีมาที่กองปราบนะครับ
ก็เลยมีเรื่องของการสั่งย้ายตำรวจในจังหวัด
ตอนนี้ก็สามนายแล้วนะครับสั่งย้ายออกจากกาญจนบุรีให้มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
มีคลิปเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์ที่ชี้ให้เห็นถึงความไม่มั่นใจว่าแม่ค้าลอตเตอรี่เอง
ก็จำไม่ได้ว่าใครที่ซื้อชุดที่ถูกรางวัลไปครูถูกไหม
ครูเองก็ทีแรกก็ไม่มั่นใจว่าถูกไม่ถูกอะไรยังไง
เป็นคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นครูกับแม่ค้านะครับ
พยานในฝ่ายของครูปรีชาจากเดิมสี่สิบกว่าปาก
กองปราบรามก็ตัดเหลือแค่เจ็ดปากเท่านั้นนะครับ
ที่สำคัญยังมีการสอบปากคำพยานและไปพบว่า
ในแผนบอกว่าบอกมาตั้งแต่แรกว่าไม่ได้เห็นหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่
แค่หันไปมองตามเสียงที่มีคนพูดว่า
ใครทำลอตเตอรี่ตกแต่ก็ไม่ได้เห็นว่าเป็นหมวดจรูนที่เก็บไปหรือไม่นะครับ
ส่วนเจ๊กุ้งเจ้าหน้าที่ศาลก็ปฏิเสธว่า
ไม่เคยให้ปากคำกับตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ว่าเห็นสลากเลขท้ายเจ็ดสองหกโผล่มาจากกระเป๋าเสื้อของครูปีชา
แล้วก็ไปซื้อคนละวันกับที่ครูปรีชาไปด้วย
มีพยานหลักฐานของหมวดจรูนก็ดูแล้วจะน้อยนิดนะฮะ
แต่ก็หมวดจรูนเนี่ยก็ไม่มีพยานหลักฐานที่จะยืนยันได้ว่าหมวดจรูนเนี่ย
ก้มเก็บหรือว่าไปหยิบสลากที่เขาทำตกมาจริงเนี่ยนะ
ประกอบกับกระแสข่าวช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีการย้ายตำรวจภูทร
ตำรวจกาญจนบุรีนะครับสพเมือง ออกมาสองนายนะครับ
แล้วก็รวมทั้งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีด้วย
ณขณะนี้ก็เลยทำให้ มองกันว่าน้ำหนักน้ำหนักของคดีนี้
ลอตเตอรี่น่าจะไปอยู่ที่ฝั่งหมวดจรูน

ถ้าตามที่ตำรวจบอกก็คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้จะมีการแถลง
คุณผู้ชมถามมาว่ากี่โมงจะรอดูหน้าจอไทยรัฐทีวีช่วงบ่ายนะคะ
ก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าช่วงบ่าย
ใช่แต่ยังไม่ได้บอกชัดเจนว่าบ่ายกี่โมง